งเอยเอิงเอิงเอยจะเล่าถึงศิลปินในตำนาน
ที่เล่าค้านยาวนานเมื่อเพลงชอยจะพูดถึงแม่ศรีประจันจ้า
ไม่ขัดแม่ขวัญศรีประจันจ้า
ฉันลองได้เท่านี้จ้ะแม่ขวัญจิตขออภัยด้วยค่ะ
อยากฟังสดอยากฟังเพราะไปฟังแม่ขวัญจิตศรีประจันเลยจ้า

แจ็คเกอลินนั่นหนามากันตอนบ่าย
ว่าตอนบ่ายนั้นเราก็มาชมด้วยใจชมกัน
บันเทิงรื่นเริงหรือดีมนี่บันเทิงทีวีนะไทยรัฐให้
ฉะนั้นวันนี้ร้องไม่เพราะไม่สนอหูไม่ถูกใจ
ผู้ดูและขอฝากไว้ให้ฝืนใจฟังแม่ขวัญจิตศรีประจัน
ฟังให้เพราะก็แล้วกันขอบใจ
ชาชาชาชาชาหน่อยแม่เอ๋ย
อยากจะกอดแม่ขวัญจิตขอบพระคุณมากเลยนะคะ
คือแม่ติดตามรายการของเราด้วยแล้วพูดถึงเราด้วย
แล้วชอยแบบสดเลยนะ ด้นสดเลยนะ สุดยอดแม่

นี่แหละค่ะศิลปินแห่งชาติที่ว่าไม่ใช่ใครที่ไหนจะร้องได้
ต้องแม่ขวัญจิตศรีประจันทร์เท่านั้น
ศิลปินระดับตำนานจริงของวงการเพลงพื้นบ้านเพลงฉ่อยของเรา
คือน้องนักข่าวของเรานี่แหละค่ะมีโอกาสได้ไปเจอกับแม่ขวัญจิตมา
งานนี้แม่เลยถือโอกาสได้เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐเกี่ยวกับอาการป่วย
แล้วก็ชีวิตของตัวเองว่าช่วงนี้เริ่มกลับมาทำงานแล้วนะ
ขึ้นโชว์ตามเวทีต่างแล้วด้วย
แต่ด้วยร่างกายตอนนี้มันไม่ค่อยจะไหวเท่าไหร่คุณผู้ชม
คือตั้งแต่ติดโควิดมาป่วยจากโควิดมา
บวกกับโรคเนื้องอกในสมองด้วย
ทำให้มีผลต่อการใช้ชีวิตของแม่ค่ะ
จะลุกจะนั่งจะเดินมักจะเหนื่อยกว่าปกติเลย
แต่แม่ขวัญจิตยังบอกอีกด้วยนะคะ
ตัวเองเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งที่มันยึดเหนียวจิตใจ
นั่นก็คือพ่อแก่หรือปู่ฤษี
ที่ทำมาจากดินเจ็ดป่าช้า

รวมถึงตาพรานบุญค่ะที่ได้มาจากภาคใต้ด้วย

ครูพรานมาให้เราไว้หน้าพราน
อะไรอย่างนี้เขาเห็นว่าเรานับถือเราบูชา
เขายังให้พ่อแก่แม่มาเป็นเนื้อดินเจ็ดป่าช้า
เพราะไม่ใครลูกศิษย์ไหนมาขอก็ไม่ให้
ก็ยังทำอยู่ลูกแต่ว่าไม่แข็งแรงนะ
เพราะว่าตั้งแต่ไปได้โควิดเข้ามานั่นแหละ
แล้วก็เลยอ่อนเปลี้ยเพลียแรงมาเรื่อย
แล้วก็ตอนหลังนี้ก็มาได้พบเนื้องอกที่สมองอีกหน่อยหนึ่งอีก
มันก็เลยกระปั้วกระเปี้ย
แต่หมอเขาก็ดูแลอย่างดีแหละใจยังสู้
เพราะว่าเสียดายมรดกตรงนี้ไง
มันเป็นมรดกแผ่นดินนะเนาะถ้าเราไม่ทำมันก็จะหายไป
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐไปทำข่าวที่บ้านดูแลดีมาก
ขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
อยู่กับพวกเราแบบนี้ไปนาน ใช่